คุณผู้ชมบางครั้งในการแบบทะเลาะวิวาสหรือต่อสู้กัน
จนตัวจริงอันตรายจริงหนีเถอะค่ะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
วัยรุ่นสองคนอายุสิบเจ็ดเองนะคะไปกดเงินตู้เอทีเอ็ม
ไม่รู้ว่าเป็นคู่อริต่างสถาบันหรือยังไง
เอามีดมาวิ่งไล่ฟันโอ้โหข้อมือเนี่ย

คนเจ็บคือน้องเสื้อสีม่วงที่ร่างใหญ่หน่อย

คือตอนแรกดูเหมือนเอาไม้ฟาดเฉยนะ

ตรงปลายมันคือมีดตะขอค่ะ

จริงน้องเสื้อม่วงมากับเพื่อนอีกคนนึงนะ

เล็งแต่น้องเสื้อม่วงคนเดียว เลยอะแล้วก็ฟาดไม่หยุดแล้วมันล้อมอยู่แบบเนี้ย สองคนอยู่ฝั่งซ้ายอีกคนนึงอยู่ฝั่งขวาโอ้ ดงเดียวเลย ครับ
ไม่รู้จะวิ่งหนีกันยังไงแล้วมันฟาดฟาดฟาดไม่ยั้งเลยสามคนมีอาวุธครบมือนะคะ
สุดท้ายข้อมือน้องถูกฟันลึกเกือบขาดเลยค่ะ
น้องอายุแค่สิบเจ็ดปีเท่านั้นเอง
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าร้านสะดวกซื้อถนนประชาอุทิศนะคะ
คือน้องสองคนเดินมากดเงินเนี่ยสองคนเนี่ยเห็น
หวะกดเงินอยู่วัยรุ่นซ้อนสามเนี่ยไม่รู้มาจากไหนเหมือนกันขี่มอเตอร์ไซค์กันมา นี่กดงานกดเงินอยู่ นี่นี่กด

สักพักหนึ่งคุณผู้ชมลองดูกล้องวงจรปิดต่อไปเห็นไหม
เหมือนเขาหันหลังไปแล้วก็แบบเหมือนมีคนเรียกหรืออะไรยังไง

แล้วมันก็ปรีลงมาเลยนะไม่พูดไม่อะไร

เบื้องต้นเนี่ยกู้ภัยต้องรีบพาน้องส่งโรงพยาบาลเลย

สภาพบาดแผลคุณผู้ชมคือ
ข้อมือเกือบขาดคือไม่เกินจริงเลย

มันมันเห็นชัดเจนว่าไอ้แผลที่เปิดกว้างอะ

มันฟันลึกขนาดไหนอะค่ะ
ผู้กำกับบอกว่าลงพื้นที่ไปดูที่เกิดเหตุแล้ว
สั่งฝ่ายสืบสวนเร่งหาข้อมูลแล้วก็เบาะแสผู้ต้องหาแล้ว
คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องคู่อริต่างสถาบันแหละ
แต่ตำรวจพอจะทราบตัวคนก่อเหตุแล้วนะคะ
ตอนนี้กำลังเฝ้าติดตามรวบรวมพยาหลักฐานเพื่อดำเนินการจับกลุ่มอยู่

แต่ว่าเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะคะ